แต่ก่อนอื่นนะคะไม่ต้องไปตกออกตกใจนะคะ
คุณต่อเนี่ยน้องต่อไม่ได้ไล่ใครนะคะ
หรือว่าไม่ได้ไปทำไม่ดีอะไรนะคะ

น้องต่อไปร่วมงานนะคะกับนักแสดงวัยรุ่นอีกสามคนเนี่ยคุณผู้ชม
แล้วมีสองคนเนี่ยเขาเป็นคู่จิ้นกันนะคะ
จังหวะที่น้องต่อเนี่ยกับนักแสดงสามคน

ปรากฏว่ามีน้องแฟนคลับของน้องคู่จิ้นเนี่ย
อยากเก็บภาพโมเมนต์น่ารักเนี่ยนะคะ

ทีนี้กลุ่มแฟนคลับน้องต่อนะคะ

มองว่าพฤติกรรมลักษณะนี้อาจจะไม่น่ารักนะคะ
แล้วก็มองว่าเป็นการไม่ให้เกียรติศิลปินคนอื่น
แล้วก็ให้มาโฟกัสแต่ศิลปินของตัวเองทำไมนะคะ
จึงเกิดการกระแสวิพากษ์วิจารณ์สนั่นทวิตเตอร์ขึ้นมา

เรื่องนี้หลายฝ่ายทยอยออกมาเคลียร์นะคะ
แล้วก็ชี้แจงในมุมของตัวเองไปบ้างแล้วค่ะ
ด้านต่อธนภพก็เปิดใจเมื่อวานนี้นะคะ

บอกว่าสำหรับตัวเองแล้วเข้าใจทุกฝ่ายไม่ติดใจนะคะ
แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับตัวเองที่แสดงความห่วงใยในประเด็นที่เกิดขึ้นด้วยค่ะ
คือผมรู้สึกว่าผมพยายามทำความเข้าใจพี่พี่เขาอยู่ เอาตรงๆเลยคือเราเราไม่ได้โกรธกันนะผมไม่ได้ชอบทะเลาะกับใครอะเราไม่อยากโกรธกันผมเชื่อว่าทุกคนมีสิทธิ์รักศิลปินของตัวเอง ขนาดเราเรายังอยากถูกรักเลยความรู้สึกที่เราได้รับมันไม่ได้ negative ขนาดนั้นนะ มันมันมันมันไม่ใช่ว่าแบบ เขาว่าเราอยู่อะมันมันมันไม่ใช่แบบนั้นใครที่รู้สึกดีกับผมอะผมขอบคุณหมดเลย เพราะจริงๆผมไม่ได้มานั่ง
ไม่ดีกับคนอื่นมีโอกาสได้โทรศัพท์คุยกับพี่ซีแล้วก็นุนิว
จริงแค่นึกถึงผมก็ดีใจแล้ว

ผมพยายามไม่ได้แบบไปคิดเล็กคิดน้อยอะ ค่ะนะคะศิลปินเขาก็ออกมาพูดแบบนี้นะคะ เอฟ ซี ก็ใจเย็นๆแล้วกันนะคะ